ก็หลายข่าวสารนะครับวันนี้เราตามให้เหมือนเดิมนะครับ

เรื่องรุ่นพี่โหดที่ไปทำร้ายรุ่นน้องจนม้ามแตกต้องตัดม้ามทิ้งเนี่ย
วันนี้ก็มีความคืบหน้า ใช่นะฮะ ใช่ค่ะเข้ามอบตัวแล้วนะคะ
เพราะว่ามีงานบุญงานบวชจะมาบอกบุญกับท่านด้วย
กรกฎาคมนี้จะเข้าพิธีบวชกันนะครับสำหรับน้องทีมหมูป่าก็บวชเนร
โค้ชเอกก็บวชพระนะครับส่วนโค้ชเอกปัจจุบันนี้ก็ยังไปช่วยงานที่วัดนะฮะ
ที่เขาก็อยู่มาตั้งแต่เป็นวัยรุ่นนะครับจนปัจจุบันอายุยี่สิบห้าเป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนทีมฟุตบอล
ก็ยังไปช่วยงานวัดอยู่ออกมาจากถ้ำหลวงออกจากโรงพยาบาลแล้วใช้ชีวิตตามปกตินะ
ใช่ค่ะก็กลับไปที่วัดค่ะ ใช่ฮะคือสื่อเราก็ไปดูก็ไปเห็นโค้ชเอกอะ
แต่ก็ดูจากภาพนะพยายามไม่ไปพูดไม่ไปคุยอะไรที่จะก้าวไก่
การใช้ชีวิตตามปกติมากเกินไปกันนะครับทุกผู้ชมครับ
งั้นเดี๋ยวพาไปดูที่วัดพระธาตุดอยวาวก่อนนะครับ
วัดพระธาตุดอยวาววันนี้มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ฉลองพระอุโบสถเก่าแก่
ซึ่งอายุหลายสิบปีแล้วก็บุรณะขึ้นใหม่นะฮะก็เลยมีพิธีขึ้นนะครับ
ผู้สื่อข่าวก็ไปเจอโค้ชเอกท่านผู้ชมเห็นไหมฮะนี่โค้ชเอกนี่
คือเรียกง่ายก็เป็นเด็กวัดอยู่แล้วนะฮะอยู่มาตั้งแต่หนุ่มแล้วฮะตั้งแต่เด็กเลยนะครับ
ก็โค้ชเอกเอกพลจันทวงศ์หรือว่าโค้ชเอกนะครับมาร่วมพิธีด้วยนะครับก็อยู่ใกล้ๆพระครูประยุทธ์เจติยานุการ
รักษาการเจ้าวาดวัดพระธาตุดอยวาวอยู่ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
คอยช่วยจัดการพิธีสงฆ์ ช่วยกิจกรรมต่างตามที่ได้รับมอบหมายจากทางพระท่านนะฮะ
ผู้สื่อข่าวที่ได้สังเกตดูเนี่ยก็เห็นชัดก็คือโค้ชเอกจะเป็นคนจุดเทียนชนวนยื่นให้กับสไลยนต์ศรีสมุทรนะฮะ
ซึ่งท่านเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลแม่สายประธานในพิธีนะครับ
นายสลายยนต์ก็เป็นประธานนะฮะในวันนี้นะครับมีการจุดเทียนเทศนะฮะ
มีพระพุทธิวงศ์วิวัฒน์เจ้าวาดวัดพระธาตุดอยตุงและเจ้าคณะอำเภอแม่สายที่ท่านก็มา ร่วมในพิธีด้วย
มาแสดงพระธรรมเทศนา เสร็จพิธีโค้ชเอกก็ตามพระพุทธิวงศ์วิวัฒน์ไปแจกวัตถุมงคลให้กับผู้มาร่วมงาน
แล้วก็นิมนต์ไปฉันพระทหารเพล
ก็คือทำกิจกรรมต่างในฐานะของลูกศิษย์วัด
ที่คอยช่วยเหลือพระพิสุขสงฆ์ท่านนะครับ
นายสุเทพชัยสุรินวัยยาวัชกร
และมรรคนายกของวัดพระธาตุดอยวาวบอกว่า
ปกติโค้ชเอกก็อาศัยอยู่ที่วัดพระธาตุดอยวาวอยู่แล้ว
ช่วยงานที่วัดแบบนี้อยู่เป็นประจำอยู่แล้ว
อย่างวันนี้ก็เป็นพิธีฉลองอุโบสถนะฮะที่มีการบรุณะขึ้นใหม่
โค้ชเอกก็มาช่วยจัดเตรียมสถานที่ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วล่ะ
หลังออกจากถ้ำโค้ชเอกก็มาอยู่ที่นี่นะฮะ
ก็ใช้ชีวิตเป็นปกติเหมือนกับทุกวัน
ผู้สื่อข่าวเราก็สังเกตการณ์ตามปกตินะฮะ
ค่ะไม่ได้เข้าไปกวนไม่ได้ไปคุยไปสัมภาษณ์พิเศษอะไรนะคะค่ะ

ก็ล่าสุดเนี่ยโพสต์แล้วนะคะ
ก็เป็นข้อความที่บอกว่า
ขอบพระคุณคนทั้งโลกครับขอบพระคุณครับจากใจเอกพลจันทวงศ์นะคะ
ใช่ค่ะ นะครับ มีน้องอยู่คนหนึ่งนะครับหนึ่งในทีมหมูป่าคือน้องอดุลเนี่ย
น้องอดุลนี่เขานับถือศาสนาคริสต์นะฮะ
ก็จะไม่ได้มาร่วมพิธีสืบชะตาอะไรพวกนี้ด้วย

วันนี้เราสอบถามจากคริสตจักรพระคุณแม่สาย
ก็ทราบว่าวันพรุ่งนี้เวลาประมาณสิบห้านาฬิกา
จะมีพิธีนามัศกาลขอพรพระเจ้า
เพื่อขอพรให้นาวาตรีสมานกุนันหรือว่าจ่าแซม
ที่เสียชีวิตจากการไปปฏิบัติภารกิจที่ถ้ำหลวง
โดยเด็กชายอดุลสามอ่อนหรือว่าน้องอดุล

จะเข้าไปศึกษาซึ่งเข้าไปศึกษาพระคัมภีร์
คริสตจักรพระคุณแม่สายมาตั้งแต่เด็กเนี่ยนะฮะ

พิธีจะเป็นการอธิษฐานจิตขอบคุณจ่าแซม
เสียสละชีวิตในการช่วยเหลือทีมหมูป่า
ซึ่งก็รวมถึงน้องอดุลด้วยนั่นแหละนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีพิธีตอนบ่ายสามนะฮะ ค่ะใน